ข่าวแรกวันนี้ย้อนไปเหตุการณ์ที่มีผู้ชายคนหนึ่งเขาขี่บิ๊กไบท์นะ
ที่บางนาตราดขาเข้ากรุงเทพแล้วเงินเขาปลิวออกมาจากตัวเขา

บาท สามหมื่นบาทตอนนี้ได้คืนเพียง หมื่นห้าพัน
แล้วก็ทำใจแล้วว่าที่เหลือคงไม่ได้หรอก

แล้วก็ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยสะเพราเองที่เก็บเงินไม่ดีนะฮะ
อันนี้ภาพเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะฮะก็ย้อนอีกทีนึงแล้วกัน
มันเป็นกล้องวงจรปิดนะฮะที่หน้าโชว์รูมิซูบิชิถนนบางนาตราดหรือว่าเทพรัฐ
กมสี่สิบสามช่องทางคู่ขนานขาเข้ากรุงเทพนะฮะ
อยู่ในพื้นที่ของบางปะกงที่ฉะเชิงเศร้าก็มีผู้ชายขี่บิ๊กไบท์มา
แล้วก็เงินเนี่ยปลิวว่อนไปเบ็ดเสร็จมาทราบภายหลังคือสามหมื่นบาท
แบงค์พันธุ์ทั้งหมดเลยแล้วก็มีทางด้านของรถกระบะ
สีดำเนี่ยจอดเก็บเงินไปหลังจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โห
รถเนี่ยจอดเก็บกันวุ่นวายทีเดียวคุณผู้ชมนะฮะตอนแรกเนี่ยนะ
ก็คิดว่าเอ๊ะคนที่ลงไปเก็บจะเอาเงินไปหรือเปล่านะฮะ
คุณผู้ชมครับซึ่งมีคนลงไปเก็บเงินคันแรกได้เงินเป็นหนึ่งหมื่น
แล้วคนขี่บิ๊กไบท์เองก็ขับรถวนกลับไปมีคนบอกว่าเฮ้ยเงินตกเงินตก
ขับกลับไปเอาคนขับกระบะเองก็ขับตามมาเอาเงินไปคืนให้นะ
หมื่นนึงย้ำแบบนี้ว่าคนขับกระบาดสีดำนั้นเก็บไปคืนให้เจ้าของนะ
ตอนแรกเห็นภาพก็ตั้งคำถามกันชาวโซเชียลว่าเอ๊ะเนี่ยเขาเขาเก็บเงินไปเนี่ย
เอาไปทำอะไรกันแน่ นั่นน่ะสิสุดท้ายคนนี้เป็นพลเมืองดีนะฮะ
ย้ำแบบนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สามสิบพฤษภาคม
หลังจากคลิปนี้ถูกโพสต์ไปในเพจคนข่าวบางประกงก็มีสมาชิกในเพจนะ
อินบล็อกเข้าไปเยอะแยะมากมายแล้วก็มีหนึ่งคนเป็นผู้หญิงมอบเงินคืนให้อีก ห้าพัน บาท
เสร็จตอนนี้ได้คืนไปหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะฮะ เจ้าของรถกระบะสีดำเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่าได้มีการมอบภาพกล้องวงจรปิดนะขออภัยเป็นกล้องหน้ารถของเขาเองอะ
ให้ไปด้วยให้กับคนขับบิ๊กไบท์นะแล้วในภาพนั้นน่ะ
เห็นคนขับรถเก๋งคนขับรถกระบะคนขับรถพ่วงสิบแปดล้อ
สามคันนี้จอดเก็บเงินไปทั้งหมด ที่เหลือเนี่ยหมื่นห้า
แล้วก็ไม่ได้มีการส่งคืนให้กับคนขับบิ๊กไบท์ด้วย นะฮะ
ตอนนี้ไม่มีใครติดต่อไปทางเพจเลยย้ำแบบนี้ว่าถ้าเกิดสามคนนั้นติดตามอยู่
ก็ส่งข้อความเข้าไปแล้วก็ติดต่อกันได้นะฮะเจ้าของเงินบอกว่า
ผมคงต้องทำใจแหละครับเพราะปัญหาที่มันเกิดขึ้น

แต่โชคดีได้เงินกลับมาครึ่งหนึ่งคือหมื่นห้า
ดีกว่าไม่เหลืออะไรเลยนะครับ
ทีมข่าวสอบถามไปที่ทนายเจมส์ครับ
คุณนิติธรแก้วโตก็บอกว่า
คนที่เอาเงินของเขาไปมีความผิดหรือเปล่า

ทนายเจมส์ยืนยันว่าคนที่เก็บเงินไปแล้วไม่ยอมคืน

เจ้าของยังไม่ได้มีการสละการครอบครอง

ถือว่ามีความผิดคดีอาญาด้วย

คนที่เอาไปทั้งสามคนนั้นโดนคดีอาญานะครับ
มีความผิด ติดต่อไปได้ที่เพจคนข่าวบางประกง

ส่วนหนึ่งที่มีการเอาเงินไปคืนกับเจ้าของ

ว่ามีกล้องในจับเอาไว้เพราะฉะนั้นใคร
เงินที่ยังอยู่ที่ใครก็ติดต่อ